ก็ลูกฟุตบอลกลมคุณผู้ชมครับสู้กันด้วยฝีมือขณะเดียวกันก็ต้องสู้กันที่เรื่องดวงด้วยนะครับ
ส่วนเรื่องราวของวอเล็กบอลสาวไทยกันหน่อยนะครับพวกเธอก็ทำเต็มที่
ก็ถือว่าเป็นการส่งท้ายอำลาการคุมทีมชาติไทย
ไปดูกันหน่อยนะครับสำหรับศึกนี้
ทีมสาวไทยแพ้ทีมชาติจีนไปศูนย์ต่อสามเซตครับ
ที่รับใช้ทีมชาติไทยมาอย่างยาวนาน
ในฐานะผู้เล่นและโค้ชนะครับ
ส่วนอีกหนึ่งคนก็คือวันนาบัวแก้วนะครับ
ในวัยสามสิบห้าปีรับใช้ชาติมาถึงสิบหกปี

ท่ามกลางแฟนวอเล็กบอลที่มาร่วมให้กำลังใจกันอย่างล้นหลาม

แชมป์ก็ตกเป็นของบราซิลที่ชนะสหรัฐไปสามต่อสองเซตนะครับ
ส่วนนักกีฬาไทยก็ได้รางวัลมือเส้นยอดเยี่ยมก็คือนุสราต้อมคำ
ส่วนอีกรายการที่ตามเชียร์กันก็คือ
ทีมชาติไทยครับลงสนามเกมที่สองกลุ่มเอพบไต้หวันครับ
เซตแรกไทยชนะไปได้ก่อนนะครับ ยี่สิบห้าต่อสิบแปด เซตสองไทยก็ยังเล่นได้เหนือกว่า
ชนะไป ยี่สิบห้าต่อสิบสาม เซตที่สามไต้หวันแก้เกมมาได้เอาชนะได้ ยี่สิบห้าต่อสิบ
แต่เซตที่สี่ครับไทยชนะไป ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด ครับทำให้ไทยนั้นชนะไป สามต่อหนึ่ง เซตนะครับ
ก็เก็บชนะได้สองนัดรวดโอกาสเป็นอันดับที่หนึ่งของกลุ่มก็เป็นไปได้สูงครับ
ส่วนนัดต่อไปนะครับในวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมนี้
ไทยพบกับซาวดีอาราเบียในเวลา สิบห้านาฬิกาสี่สิบห้านาที
ไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดเหมือนเดิมส่วนอีกคู่ไต้หวันพบคาซัคสถานเวลา สิบแปดนาฬิกาครับ